คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเป็นพนักงานลำเลียงสัมภาระหรือว่าขนส่งสินค้า
แล้วไปเจอไอ้ห่อห่อนี้ไหลออกมาจากสายพาน
จะเป็นยังไงเฮ้ยมันคืออะไรอะ ศพเหรอ
มันคืออะไรแล้วมันมันมีเหมือนลักษณะเหมือนมัตตาสังอะเออ
มีคอมีตัวมีขาโอ้ตายแล้วมันต้องเป็นศพหรือเปล่า
ซ้ายสุดมันต้องเป็นหัวตรงกลางมันต้องเป็นลำตัวแน่
เดี๋ยวออกมาให้สุดเนี่ยเนี่ยมันชนชัดชัดอะศพเหรอ?
ใช่ไหมปุ้ยคิดว่าเป็นอะไร ใช่ไหม เป็นศพ
แล้วศพจะห่ออย่างนี้ไหมอะอืม
ทำไมต้องลำเลียงออกมาตามสายพานแบบนี้
เอาอย่างนี้ต้นทางมาจากที่ไหน

ไอ้ที่ห่อมันคือข้างนอกมันคล้ายกับถุงปุ๋ยสีขาวนะ
แล้วมีเชือกแดงมัดนะฮะมันก็เหมือนเป็นหัวมีตัวมีขาปกติ

เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบนี้คือเขาเขาห่อมาโหลดเครื่องบินมานะฮะ
ส่วนคนหนึ่งเขานึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นรูปปั้นไอ้ไข่หรือเปล่าเนอะ

ถ้าเกิดห่อศพเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องไม่ได้หรอก

ถามจริง ทำไมมันมัดได้มีศิลปะเหลือเกิน

ถุงก๊อฟมันมีหัวมีตัวมีขาด้วยงงมากเลยฮะ
มันห่อยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ไปไหว้ตะไข่ไอ้ไข่วัดเจดีแล้วบูชากลับมาด้วยความศรัทธา
ห่อให้มิดชิดแต่อย่าห่อแบบนี้นะ

อันนี้ส่งมาจากนครศรีนะส่งมาที่ดอนเมือง
นี่ไงก็เลยถามว่าต้นทางมาจาก ที่ไหนเออ
ถ้าเกิดว่าคุณบอกตอนแรกว่ามาจากนครศรี

พนักงานเขาบอกว่าอย่าหาทำแบบนี้อีกนะพนักงานเขาตกใจไม่กล้ายกเดี๋ยวหนีกระเจิงนึกว่าศพคนตาย
ของที่โหลดใต้เครื่องบินนะซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่ากระเป๋าสัมภาระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬากระดานโต้คลื่นถุงกอล์ฟหรือว่าเครื่องดนตรีเนี่ยผู้โดยสารเขาตรวจสอบกับสายการบินได้ว่าคุณจะโหลดได้หรือเปล่า

แต่คนเห็นเขาแชร์เขานึกว่าโอ๊ยศพหรือเปล่า
เอาออกมาแบบนี้ตกใจกันใหญ่เลย
อย่างเราเป็นนักข่าวนะขาตั้งกล้องอันใหญ่
เขาก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดพิเศษ
ก็ต้องไปส่งไปส่งที่ช่องพิเศษเราจะถือขึ้นเครื่องไปไม่ได้นะฮะ